วางขวา วางขวา เล่นงานฟ้าคำรามนี่
คิดไม่ออกบอกไม่ถูกเลยครับ โอ้โหพยายามจะเข่าลอยครับ
วงในแทงด้วยซ้ายซ้ำเข้ามาอีกที โอ้นี่แหละครับ
งานได้ดีครับตั้งแต่ยกแรกเลยครับดูครับ
ต้องชนต่อแล้วครับกระแทกซ้าย

ซ้ายหน้าอีกทีแล้วขวามาหลุดไปครับจังหวะสุดท้าย
พยายามจะรอจังหวะฮุกด้วยซ้ายเลยครับฟ้าคำราม
แต่คุณพลน้อยแกไม่หลวมไม่เห็นเลยครับ

ดูครับต้องบอกว่าช้าไปเลยครับธนาฟ้าคำลาม
โยกเข้ามาระวังซ้ายหมดยกครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ครบห้ายกเรียบร้อยแล้วครับ
คู่เอกนำรายการครับระหว่างทางด้านขุนพลน้อยศรีสำอางครับ
นักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์กับฟ้าคำรามเทศบาลตำบลจานแสนชัย

เน้นเข้าไปที่บริเวณต้นแขนทั้งสองข้างครับ
และนี่ครับจังหวะกระแทกแล้วพยายามจะหาจังหวะเข่าลอยครับ
เตะอัดลำตัวแต่ละครั้งแต่ละทีเตะหมุนเลยครับพี่อ้นครับ